กสทชก็เตรียมที่จะเสนอให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ
ออกซิมเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
สะดวกต่อการตรวจสอบโลเคชั่น
เพื่อช่วยเสริมความมั่นคงของประเทศและก็ป้องกันภัย
จากการก่อการร้ายหลังจากที่มาเลเซีย
นำระบบนี้มาใช้แล้วก็ได้ผลดีนะครับ
งานประชุมระดับผู้นำหน่วยงานการกำกับดูแลโทรคมนาคม
ของอาเซียนครั้งแรกที่จังหวัดภูเก็ต
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธช.
เปิดเผยว่าการประชุมครั้งนี้
เป็นการร่วมหารือกันในประเด็นด้านการกำกับดูแล
กิจการโทรคมนาคมของอาเซียนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
โดยทางกศธชได้เตรียมเสนอออกซิมสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
หรือชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในไทย
เพื่อที่ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ

หรือสถานที่ของผู้ใช้ได้แม้จะปิดเครื่องอยู่ก็ตาม
เพื่อป้องกันการก่อคดีของนักท่องเที่ยว
หลายๆนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยบางคนเข้ามาก็หมายถึงว่ามาลี้ภัยมาหลบภัยถูกไหมครับแต่บางคนก็เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวจริงก็ไม่เป็นไรถูกไหมครับแต่เรื่องนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะทำให้ความมั่นคงของประเทศเราหรือภัยพิบัติต่างๆที่จะต้องตามมาเนี่ยมันจะลดน้อยลงอย่างทันทีนะครับเฉพาะนักท่องเที่ยวนะ

ว่ามีความมั่นคงปลอดภัยและก็ทำให้ช่วยติดตามนักท่องเที่ยวได้สะดวก

กศธชก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม
คณะกรรมการโทรคมนาคมหรือว่ากทคในสัปดาห์หน้า
พร้อมกับหารือร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
โดยยืนยันว่าจะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
เพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศ
จากนี้ยังได้เสนอแผนความปลอดภัยร่วมระดับอาเซียน
ทั้งการใช้โครงข่ายโทรคมนาคมร่วมกัน